ทีนี้ดิฉันมีเรื่องราวเกี่ยวกับศึกระหว่างพ่อแม่
เพื่อที่จะแย่งสิทธิ์ในการดูแลลูกลูกสาวสองคน
อันนี้เนี่ยเป็นคลิปภาพที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียล
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ
พัทยาจังหวัดชนบุรีช่วงกลางวันนี่แหละ

คือคุณพ่อเนี่ยถูกทหารตำรวจควบคุมตัว
เพราะว่าตัวแม่เนี่ยไปแจ้งตำรวจว่าพ่อเนี่ยมีอาวุธ
ว่าพ่อเนี่ยมีเรื่องของยาเสพติด

แต่ประเด็นแรกเลยก็คือประเด็นที่ว่าเจ้าหน้าที่กระทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ควบคุมตัวพ่อถึงหน้าโรงเรียน

หน้าลูกสาวสองคนต่อหน้าเด็กด้วยค่ะ
แต่นอกจากคลิปนี้เนี่ยมันมีคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้
เป็นลักษณะของพ่อเดินจูงลูกสาวออกมาสองคน
แล้วก็มีพ่อตาเดินตามมาคลิปนี้แหละค่ะ

จับลูกสาวมาสองคนก็เหมือนจะพาลูกสาวออกมานะคะ
พ่อตาใส่เสื้อสีขาวเดินมาแล้วเหมือนกับเรียกคุยกันอย่างนี้ค่ะ
แล้วมันมีลักษณะของการเหวี่ยงจนเหมือนกับลูกสาวเนี่ยล้มลงไปกับพื้นนี่
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าเพราะตรงนี้ล่ะลูกสาวเขาบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปจับจับตัวพ่อนะคะ
อันนี้คือประเด็นแรกว่าเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
แต่อีกประเด็นนึงก็คือเรื่องราวภายในครอบครัวค่ะ

ทีนี้ก็แย่งสิทธิ์ในการดูแลลูก
เรื่องนี้อยู่ในชั้นศาลนะคะ อยู่ในชั้นศาลฎีกาแล้ว ครับ
สารชั้นต้นบอกว่าให้สิทธิ์ในการดูแลลูกอยู่ที่คุณแม่
อุทธรณ์บอกว่าให้แบ่งกันแบ่งกันดูแล

ตอนแรกเนี่ยคุณพ่อบอกว่าไม่แจ้งความเอาผิดอะไรใครหรอก
ไม่แจ้งความเจ้าหน้าที่ด้วยเรื่องทำเกินกว่าเหตุ
ไม่แจ้งความเอาผิดอดีตภรรยาด้วย
แต่สุดท้ายเนี่ยเปลี่ยนใจนะสุดท้ายแจ้งความนะคะคุณพ่อก็คือ
นายทาราเวลาแจ้งหรือมาร์คนะคะก็คือคนที่อยู่ในคลิปนี่แหละค่ะ
คุณพ่อทาราไปกับทนายความส่วนตัวไปแจ้งความนะคะ
กับทางพันธุ์ตำรวจโทดารันพบสะทองอยู่
รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบางละมุง
เพื่อให้ดำเนินคดีเอาผิดกับอดีตภรรยาค่ะ
จะต้องทำยังไงที่จะไม่ให้เรื่องมันเป็นอย่างนี้เพราะว่าเจตนาผมเนี่ยไม่ได้อยากจะเอาผิดโทษใคร แต่ในเมื่อมันเป็น
ทนายบอกว่าได้ร้องทุกข์กล่าวโทษคู่กรณี
ก็คืออดีตภรรยาเนี่ยนะคะข้อหามินประมาทค่ะ
เนื่องจากว่าอดีตภรรยาไปพูดใส่ความกับทางทหารที่ศูนย์นำรงธรรม
ว่านายทารามีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด

ซึ่งจริงแล้วพอไปควบคุมตัวที่หน้าโรงเรียนใช่ไหมคะ
พอไปตรวจสอบนายทาราไม่ได้มีอาวุธไม่ได้มีเรื่องของยาเสพติด
ก็เลยแจ้งความกลับอดีตภรรยานะคะ
แล้วก็มีการแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกาย
โดยบอกว่าญาติของอดีตภรรยามาทำร้ายค่ะ
ได้รับบาดเจ็บนะคะที่บริเวณดวงตาศีรษะแล้วก็ที่ใบหน้าด้วยนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าทุกฝ่ายก็บอกว่า
สุดท้ายแล้วเนี่ยควรจะคุยกันเจรจากัน
คือตัวคุณพ่อตัวนายทาราบอกว่าที่แจ้งความไม่ได้อะไรนะ

เพราะว่าอยากจะคุยอยากจะมาเจรจามาเคลียร์กัน
เพราะว่าหลังจากเกิดเรื่องเกิดราวเนี่ยพยายามติดต่อไป
ติดต่อไม่ได้เลยแล้วก็ตอนนี้ลูกทั้งสองคน

ก็คือกล่าวว่าแจ้งความได้เจออดีตภรรยา